งานเข้าพรรษาที่อุบลราชธานีกันหน่อย

ผลการประกวดแห่เทียนต้นเข้าพรรษากันด้วยนะคะ
หลังจากที่แห่กันเรียบร้อยได้ผู้ชนะแล้ว
เหล่านั้นค่ะคุณผู้ชมเขาก็นำมารวบรวมเอาไว้นะคะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีคืออาคารโดมใหญ่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนั่นเอง
เอามารวมกันไว้แบบนี้แล้วก็จัดกิจกรรมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนค่ะ

คือจบงานไปแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้ไปช่วงนั้น
อยากจะไปดูก็สามารถไปดูได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ
โดยเป็นกิจกรรมแสดงต้นเทียนขนาดใหญ่
ที่ได้รับรางวัลการประกวดต้นเทียนในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
สามารถไปชมได้นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มแล้วค่ะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
สร้างกระแสให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอุบลอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่กันไปแล้ว
รวมถึงเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวที่พลาดชมต้นเทียนสวยๆเนี่ยได้มาถ่ายรูปกับต้นเทียนเหล่านี้กันด้วยนะคะ
ซึ่งภายในงานนี้ค่ะก็จะประกอบไปด้วยการแสดงต้นเทียนขนาดใหญ่ประเภทแกะสลักสามต้น
เป็นความสวยงามวิจิตบรรจงนะคะของช่างศิลป์ที่เขาได้ลงไม้ลงมือ
แกะสลักเทียนด้วยความบรรจงตั้งใจจริง
แล้วก็ยังมีแบบติดพิมพ์ติดพิมพ์ก็จะเป็นสีเหลืองสวยนะคะ
ก็สวยงามจริงใครอยากจะไปชมก็สามารถไปได้
นอกจากนี้นะยังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวไปร่วมแกะสลัก
แล้วก็ทำดอกเทียนด้วยนะคุณ

ก็จะไม่ยากเกินไปสำหรับคนมือใหม่ก็สามารถลองทำได้นะคะ
แล้วเรื่องของอาหารการกินสินค้าขึ้นชื่อของท้องถิ่นเขาก็มีด้วยคุณผู้ชม

ก็ไปได้เลยที่อาคารโดมใหญ่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ได้ดูความสวยงามของเทียนพรรษาแบบนี้
ที่เขาแกะสลักออกมาแล้วเนี่ยยังได้อิ่มน้ำสำราญ
กับอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของที่อุบลราชธานีอีกด้วยนะ
ใช่โอ้โหของกินอร่อยเยอะนะ
เฟิร์มด้วยหน้าท้องของ หน้าท้องของเราสามคน